ที่เกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะช่วงนี้ยังไม่เปิดเทอมนะคะ
ก็มีเด็กน้องหนูอาจจะซุกซนเล่นอยู่ที่บ้านกับผู้ปกครองนะคะ
แต่ว่ามีหนูน้อยคนหนึ่งค่ะกำลังเล่นอยู่
พ่อเองก็กำลังทำงานอยู่นะคะ
ก็คือไถคาดอยู่ในนาเนี่ย
แต่ระหว่างที่คุณพ่อกำลังทำงานอยู่นั้น
เกิดอะไรขึ้นกับน้องไปดูค่ะ
เห็นว่าเป็นเรื่องเล่นแต่ไม่เล่นนะคุณผู้ชม

คือกำลังคาดดินเป็นการพรวนดินก่อนที่จะหว่าน

หนูน้อยเนี่ยเขาก็มานั่งเกาะคราดเนี่ยนะคะ
แล้วขณะนั้นคุณผู้ชมเกิดหลุดอะ

แล้วไม้คาดเนี่ยเกือบจะพาดทับน้องไปอะ
แล้วไม้คราดเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเหล็ก

แต่ในกรณีนี้เนี่ยอาจจะเคราะห์ดีตรงที่ว่า
ดินมันนิ่มมันอ่อนตัวนะคะ
แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยไม่โดนตัวเหล็กหรือตัวซี่เต็ม

และเป็นจังหวะที่พ่ออาจจะยกได้พอพ้นน้องเขาระดับหนึ่งเนี่ยนะ

พอเกิดเหตุแบบนี้น้องเองเขาก็ตกใจ
ร้องไห้ไปหมดเลยนะคะกระจองงอแงตกอกตกใจ
เนื้อตัวก็เต็มไปด้วยดินโครน
ก็ต้องบอกว่าขนเอ้ยขนมาจริงต้องเรียกขวัญกันหน่อยนะ
พ่อก็ต้องหยุดทำงานทำการสักพักหนึ่ง
แล้วก็พาน้องไปล้างเนื้อล้างตัวพักผ่อนกันก่อน
ก็ต้องเตือนเด็กแหละนะคะรวมไปถึงผู้ปกครองด้วยว่า
บางทีเนี่ยเห็นเป็นเรื่องสนุกเวลาพ่อแม่ทำงาน
ยิ่งถ้าต้องมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างอย่าไปสนเลยอย่าไปเล่นเลยลูก
เกิดมันพลาดแบบนี้มาเนี่ยมันจะเจ็บตัวนะคะ
แล้วก็ฝากดูไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ
ถ้ามีน้องหนูอยู่ใกล้เนี่ยให้เขาอยู่ห่างดีกว่านะคะ
ใช่แล้วเพื่อความปลอดภัยนะคุณผู้ชม